ต่อแล้วกันนะคะอีกปมดราม่าก็เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์
หลายคนคือสงสัยเหลือเกิน

อยากรู้แหละความสัมพันธ์เขาเป็นยังไง
เคลียร์เลยค่ะก็เลยขอชี้แจงแล้วกันร่ายยาวผ่านโซเชียลเลยคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวไปดูภาพกันนิดนึงละกัน
นี่คุณบอกเลยว่ายาวจริงนะคะแม่นิวเนี่ยออกมาอธิบายนะ
ร่ายยาวเลยว่าเป็นเรื่องของคนที่ไม่เห็นภาพคู่กับสามี
เธอบอกว่าไม่ได้ลงมาตั้งแต่เดือนมกราแล้ว
ทั้งเธอแล้วก็พี่เพชรจ้าค่ะก็ไม่ค่อยออกมาพูดอะไรค่ะ
เรื่องที่อยากทำช่อง ยูทูบ เนี่ยเธอก็คิดมาก่อนเป็นข่าวนะ
ปรึกษากับพี่ในวงการหลายคนมากจะมาหาว่าเธอนั้นสร้างกระแสได้ยังไง
เธอเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนิวเคลียร์ย้ำคำนี้เลยนะคะ
นิวไม่มีทางเอาเรื่องของความรู้สึกมาล้อเล่น
มาสร้างกระแสให้กับตัวเองแน่นอน
อันนี้เป็นคำยืนยันของคุณนิวเคลียร์นั่นเองนะคะ
ไม่มีทางเอาเรื่องของความรู้สึกมาล้อเล่นหรอก
มาสร้างกระแสแบบนี้ให้ตัวเองแน่นอนไม่มีทางเลย
ส่วนคำถามที่เธอนั้นเปิดโอกาสให้แฟนถามเข้ามา
ถ้าเธอเอาไปตอบในรายการก็จะดูเป็นการสร้างกระแสอีกไหม
เอาเป็นว่าเนี่ยเธอเคลียร์แล้วนะคะว่าไม่เคยสร้างกระแสอะไร
ในตอนท้ายค่ะนิวเคลียร์บอกแบบนี้คุณผู้ชม
ส่วนเรื่องอื่นถ้าเราพร้อมจะพูดอะไรเดี๋ยวเราจะพูดเอง
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงขีดเส้นใต้นิดนึง

ส่วนเรื่องอื่นอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่หลายคนเขาสงสัยอยู่นั่นแหละ
ถึงความสัมพันธ์สามีภรรยาคู่นี้
ในส่วนหนึ่งนะคะที่เมื่อวานนี้

นะคะก็ในส่วนหนึ่งที่คุณนิวเคลียร์ไปเมื่อวาน
บอกไปที่เขาบอกว่าเขาเคลียร์เรื่องสร้างกระแส

เรื่องอื่นเนี่ยนะคะสอบถามมาเนี่ยค่ะ
ก็คือทางผู้จัดการก็ยืนยันนะคะว่าก็
ก็เป็นตามที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้นะคะว่าก็

แต่ว่าพอโพสต์ออกมาแบบนี้นั่นแหละ
เพราะว่าล่าสุดคุณเพจ้าก็ออกมาโพสต์อีกเหมือนกันนี่

บอกว่าเดี๋ยวรอจะพูดทีเดียวเลยแล้วกัน

หลายคนก็สงสัยคนถามเยอะมากจริงนะคะว่าตกลงคือ
คู่นี้เขาเลิกกันหรือห่างกันหรือว่าอะไร

อันนี้เป็นข้อความที่คุณนิวเคลียร์เขาลงไว้ในอินสตาแกรม
แต่ว่าหลายคนก็มาดูแคปชั่นเหมือนกัน

สิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลแล้วก็เวลาของมัน

ทั้งคำถามคำตอบอะไรก็แล้วแต่
กันได้แหละถ้าใช้ภาษาชาวเน็ตอะเนาะเอามาโยงกันได้อยู่ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีเพื่อนในวงการบันเทิงคุณผู้ชมค่ะ

ใจรวมถึงส่งกำลังใจให้แม่นิวด้วยนะคะ อย่างท่วมท้นทีเดียว ส่วนเรื่องอื่นที่นิวเคลียร์บอกว่าถ้าพร้อมแล้วจะพูดเนี่ย จะใช่เรื่อง
ข่าวลือเลิกสามีหรือเปล่าก็อยากให้แฟน

เรื่องครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริง
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยรอฟังจากปากนิวเคลียร์แล้วกัน

เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนดูรูปนิดนึงละกัน

อันนี้เป็นรูปวันที่เขาลงนะ

เพชรจ้าเนี่ยก็ลงรูปคู่เหมือนกัน
เป็นรูปจากงานถ่ายโฆษณาเมื่อ สิบสี่ มีนาคม

แล้วล่าสุดก็เห็นเขามีการถ่ายคลิปที่
เป็นน้องไทก้าทานอาหารอยู่

แล้วก็จะมีเสียงคุณนิวเคลียร์เข้ามาตลอดเวลา

เพราะว่าเราเป็นนักข่าวต้องเคารพแหล่งข่าวนะคะ

เพราะว่าหลายคนน่ารักรู้สึกเอ็นดูในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องไทก้านั่นเอง
เป็นห่วงอยากให้ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักเหมือนเดิม

รอดูแล้วกันนะคะเราต้องเคารพแหล่งข่าวนะคะคุณผู้ชมค่ะ